ไปดูที่แรกค่ะคุณผู้ชมพาไปที่โคราช

ชาวบ้านเขาถึงต้องเอาดอกไม้เอาถูบเทียนไปไหว้ขอโชคขอลาบ
นี่นี่คือต้นมะพร้าวแปลกค่ะคุณผู้ชม

คือเขาบอกว่าแตกกิ่งออกมาเนี่ยคล้ายกับพญานาค

แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะต้นมะพร้าวแปลกนี้
อยู่ที่บ้านเลขที่สามเก้าหมู่สองอำเภอเมืองยางที่โคราชนั่นเอง

แล้วก็มันเป็นต้นแบบเตี้ยโผล่มาจากดิน
ปกติต้นมะพร้าวมันจะขึ้นสูงถูกไหมคุณ
โดยเจ้าของบ้านเนี่ยคุณพี่วันนาเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าหลานเข้าไปเก็บมะพร้าวในสวน
แล้วก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมมะพร้าวน้ำหอมต้นนึง

โคนต้นมีกิ่งมะพร้าวแตกออกมา
ดูสิตรงนี้คล้ายกับพญานาคเนี่ยค่ะตรงนี้เลย
แล้วเคยเห็นแบบนี้เป็นครั้งแรก
ก็เลยลองเสี่ยงโชคดูก็ไปซื้อลอตเตอรี่
ถูกรางวัลมาแล้วสามงวดติดเลยนะจ๊ะ
แล้วรอบนี้เขาก็ตีเลขเด็ดออกมาด้วยคุณผู้ชม
บอกมาสองหลักนำหน้าด้วยแปด

ดูที่ที่สองบ้างค่ะที่เชียงใหม่
คุณทัศนัยพาไปดูที่เชียงใหม่

ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยชาวบ้านก็ทยอยไปส่องหาเลขเด็ดจากต้นตะเคียนโบราณ
อันนี้มีความเฮียนเหมือนกันคุณผู้ชม
ตะเคียนนี้อยู่ภายในวัดดอยแท่นพระผาหลวง

แล้วก็มีเสียงเล่าลือเล่าขานความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ตะเคียนทอง
โชคลาภกับชาวบ้านมาตลอดเลย
ถึงขั้นกับชาวบ้านบอกว่าเนี่ยนะ

แล้วคนที่ไปได้ยินกันทั่วเลยพร้อมกัน
แล้วก็นำเลขที่ได้ยินนั้นไปซื้อปรากฏว่า
ถูกด้วยครับถูกจริงนะฮะ

กลุ่มแม่บ้านชาวไทยใหญ่ก็บอกว่าเนี่ยนะมันมีเลข

ต่อเนื่องเลยนะคะพาไปที่จังหวัดอุทัยธานี
เมื่อวานเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเขาแห่ไปที่วัดนี่แหละค่ะ
วัดห้วยโศกคุณผู้ชมเขาไปทำไมอะ

ไปดูต้นตะเคียนต้นใหญ่เขาบอกว่าอายุสักประมาณกว่าสองร้อยปี
ต้นนี้แหละค่ะเห็นไหมจากสีน้ำตาลตอนนี้กลายเป็นสีขาว

เอาแป้งกันไปพกแป้งกันไปคนละกระป๋องสองกระป๋อง
เทแบบนี้แล้วก็ไปถ่ายรูปทาถูทาถู
แล้วเดี๋ยวนี้นะ ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
เอาโทรศัพท์ไปถ่ายแบบนี้ค่ะถ่ายไว้ก่อนเลยแล้วก็ไปซูม

บางส่วนเนี่ยคนที่ถูกรางวัลงวดก่อนก็ไป บูชานำไปแก้บนนะคะ
นำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บน เจ้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยเห็นไหมทาถูแบบนี้นะคะ
ทีนี้ทางวัดเนี่ยมีการนำป้ายสีแดงมาติดไว้นะคะ
เขียนข้อความบอกว่าห้ามเข้าทรงห้ามใบ้หวย
ห้ามนำเปลือกไม้หรือชิ้นส่วนของต้นตะเคียนทอง
ออกไปจากวัด และหากเส้นไหว้เสร็จแล้ว
แก้บนแล้วก็นำกลับไปด้วยเพื่อความสะอาดของวัด

อันนี้คือที่อุทัยธานีนะคุณผู้ชมทีนี้
ราชบุรีค่ะ พาไปที่ศาลพ่อปู่อยู่ใต้ต้นโพขนาดใหญ่เลยนะคะ ต้นโพต้นนี้แล้วอายุเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี
ต้นโพนี้อยู่หน้าวัดคงคาราม
ที่อำเภอโพธารามราชบุรีค่ะ
ชาวบ้านเขาไปขอโชคขอลาบ
เราก็ไปเจอคุณซาซิมาแซ่เลี้ยว
คุณศาสิมาเนี่ยไม่ได้เป็นคนราชบุรีนะ
แต่เป็นคนสุราธานี

แล้วได้ยินไงชาวบ้านเขาร่ำลือกัน
บอกว่าต้นโพขนาดใหญ่เนี่ยชาวบ้านเขามาขอเลขเด็ด
ถูกรางวัลสมใจกันไปตามกันเลย

แล้วก็บอกด้วยบอกว่าได้เลขนะคะ
เขาบอกมาสามชุดมันมีเลขที่เป็นตัวเลขเบิ้ลเหมือนกันด้วยเหมือนกัน
ชาวบ้านพากันไปดูความแปลกของจอมปลวก

คือมีหงอนขึ้นมามีปากมีลิ้นซะด้วย
สูงสักนี่นี่สูงสักห้าสิบเซนติเมตร
โผล่ขึ้นมาเหนือดินแบบนี้
เห็นไหมมันมีหัวเหมือนพญานาคเห็นไหมค่ะนะฮะ
ในหมู่บ้านหนองแสนศรีหมู่สิบห้าตำบลหนองเม็กครับ
ชาวบ้านนำพวงมาลัยไปคล้องจุดทูปเทียนบูชา
ความเชื่อบอกว่าพญานาคจะมาให้โชคลาภ
แล้วก็นำเลขที่ของร้านไปเสี่ยงโชค
คือร้านเนี่ยเขาเลขที่ห้าสิบห้าครับหมู่สิบห้า
ขณะที่นายสมพรภูมิประสาทเจ้าของร้านก็บอกว่าก่อนหน้านี้
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้กับในครอบครัว
แล้วก็ไปเจอจอมปลวกรูปพญานาคอีก
ก็เลยบอกเอ๊หรือว่าเลขที่ร้านห้าห้าจะมาหรือเปล่า

ใช่ที่อุดรยังไม่หมดนะคะ
จุดหนึ่งเลยที่ฮิตมากนี่ค่ะคุณผู้ชม
เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงนะคะ
นักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่ทั้งต่างพื้นที่
แห่ไปที่นี่แหละค่ะแล้วไปนี่รูปคลำ
ต้นมะเดือยักษ์อายุนับร้อยปีแล้วนะคะ
งวดนี้หลายคนบอกว่าเห็นเลขตรงกันเลยนะ
เลขเด็ดสามตัวตรง อะไรฮะ
เลขที่ออกแอดแอดตามต่อในเฟซบุ๊กอย่างที่น้ำแข็งบอกนะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับพ่อจ้ำประจำลานบวงสวงบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีคนออกไปหาของของป่า
ไปพบเต่ายักษ์สีดำอายุอนามเนี่ย
เต่าตัวนี้อายุอนามสักประมาณ๑๒๐ปี
ก็เลยนำมาปล่อยที่เกาะคำชโนธ
เพื่อให้เต่ายักษ์เป็นบริวารของนี่
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
แล้ววงกลมหลังเต่าเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นไหม
นั่นแหละชาวบ้านบอกว่าได้เลขเด็ดจากหลังเต่าตัวนี้

หลังจากที่ไปไหว้พ่อปู่กับแม่ย่าเสร็จปุ๊บ

แต่รอบนี้คุณผู้ชมต้องเงยหน้ามองจอเลยนะ

ชาวบ้านเขาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอาสม
แล้วก็ไปดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์มองมุมข้าง

ทำไมเลขมันชัดแบบนี้คุณทัศนัย

คือมันเป็นเลขแบบไม่ต้องตีความเลยอะ
เหมือนกับมีใครตัดกระดาษสีแดงแล้วเอาไปลอยเลยค่ะ
มันหยดยังไงเหรอ
คุณผมเห็นนะมันตรงกับที่คุณรสลินบอกเมื่อกี้นะ
เหรอ นี่เนี่ย อันนี้นี่ซูมไปให้ดูใกล้
ทุกตัวเลยจริงคุณผู้ชม
เนี่ยหลายคนก็หวังว่าจะได้รับทรัพย์ในงวดนี้

ไปที่วัดอุทุมพรารามหรือว่าวัดไผ่แขกที่สุพรรณนั่นเอง

เพราะว่าชาวบ้านนักเสี่ยงโชคเขามาจากทั่วทุกสารทิศ
มาไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
แล้วก็พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะที่คนสนใจ

แต่ไม่ได้เสี่ยงดวงอะไรนะหาเลข เขาหา
ขแล้วนี่ที่อ่างน้ำมนต์แหมบาร์นี้มาบังเลขจริงดิฉัน

ความจริงอ่างน้ำมนต์มันจะต้องเป็นน้ำตาเทียนแบบนี้
จะเห็นแบบให้ไปตีความกันเอาเอง

อืมดิฉันเห็นไม่ตรงกับคุณเลย
งวดที่ผ่านมาผมพาเมียมาขอพร
แล้วก็กลับไปซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่ห้าสองใบ
รอบนี้ผมก็เลยมากราบไหว้มาขอพรหวังโชคหวังลาบอีกครั้งหนึ่ง อืม
นี่ค่ะคุณผู้ชมเอาให้ดูหลายจังหวัดเลย
คุณผู้ชมบอกว่าไหนล่ะคุณน้ำแข็งเลขน่ะ

เดี๋ยวอันนี้แยกสคริปต์ไว้ เดี๋ยวหาเวลาให้ก่อนแปดโมง ครับ
รอติดตามรูปโปรไฟล์ดิฉันสีชมพู shocking pink
เดี๋ยวจะบอกใช่ไหม ถ้าไม่บอกเดี๋ยวเขามาถล่มเฟซ เออเดี๋ยวบอกให้ อย่าเพิ่งถล่มอย่าเพิ่งด่าใจเย็นขอพิมพ์ก่อน